ในสนามนั้นก็มีให้ชมกันหลายอิดาบทนะครับ

ก็ถือว่าเป็นสีสันที่เราเก็บมาฝากกัน
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับจากรายงานครับ
ทีมชาติไทยสร้างความสุขให้คนไทยอีกครั้ง

โดยการเอาชนะจุดโทษซีเรีย
เบื้องหลังความสำเร็จส่วนหนึ่งต้องยกให้กับแฟนบอล
ที่ตามให้กำลังใจมาตลอดเมื่อวานนี้
เริ่มจากโรงแรมดุสิตธานี
บรรดาแฟนคลับต่างพากันมาเฝ้ารอ

ไปยังสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ขณะที่ทัพช้างศึกก็ปลุกขวัญกำลังใจ
ด้วยการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก
และสิ่งสำคัญที่เป็นแรงผลักดันของพวกเขา
ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ได้ร่วมกันร้องเพลงสะดุดีมหาราชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี
คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี
ขณะที่บริเวณรอบสนามกองเชียร์แต่ละกลุ่ม
ก็ต่างร้องเพลงตามสไตล์เชียร์ของตัวเอง
รวมถึงมุมน่ารักอย่างการเพ้นสีธงชาติไทย

เพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงหายจากพระอาการประชวน

ด้วยการทำป้ายผ้าเฉลิมพระเกียรติ

เช่นเดียวกับบริเวณแฟนโซนที่ทางไทยรัฐทีวีจัดไว้ให้
สำหรับแฟนบอลที่ไม่ได้เข้าไปชมในสนาม
จุดเทียนชัยถวายพระพร
นอกเหนือจากกำลังใจที่แฟนบอลมอบให้นักฟุตบอลแล้ว
กำลังใจจากนักเตะมอบให้นักเตะด้วยกันเอง

จากเหตุการณ์ที่เจ้าแคมป์สันวัฒน์เดชมิตร
ยิงจุดโทษพลาดเพียงคนเดียวในเกมนี้
เจ้าตัวถึงกับโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว

พร้อมกับแคปชั่นว่าขอโทษ
งานนี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมออกมาโพสต์ให้กำลังใจ
และติดแฮชแท็กว่าทีมเดชมิตร
อย่างเช่นก้องเกิกฤทธวีการ อุ้มธีราทรบุญมาทัน
ซี่เจชนาทิพย์สงกระสินและมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ทั้งหมดนี้คือเรื่องประทับใจในและนอกสนาม

จะมีประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าจดจำ

ธนรัฐ ฟึ่งฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน